อีกหนึ่งเรื่องราวแห่งความประทับใจแล้วก็เรื่องราวที่เล่าต่อกันมา
ถึงลูกถึงหลานในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ของในหลวงราชการที่เก้านะคะก็คือที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
ชาวสิงห์บุรียังคงรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดชอย่างหาที่สุดไม่ได้
พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินเปิดอนุสวรีวีรชนค่ายบางรจันทร์
ทำให้วิรกรรมของบรรพบุรุษได้เป็นที่เล่าขานสืบกันต่อมานะคะ
และพระฉายาลักษณ์ของพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงร่วมรำวงกับลูกเสือชาวบ้านอย่างไม่ถือพระองค์
ก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจที่ชาวสิงห์บุรีจะไม่มีวันลืม

ข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันที่ สามสิบ กรกฎาคม
ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ลงพระฉายาลักษณ์ที่สมเด็จพระเทพ
รัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และ
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์

กุมารี ส่งรำวงร่วมกับลูกเสือชาวบ้านอำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี
นิยมมีประเสริฐ อดีตผู้สื่อข่าวไทยรัฐ ประจำจังหวัดสิงห์บุรี และช่างภาพไทยรัฐส่วนกลาง
ทำหน้าที่ถวายพระฉายาลักษณ์แห่งความประทับใจนี้ ในพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินเปิดอนุสาวรีย์วีรชนค่ายบังระจัน
วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ปี สองพันห้า
ทุกวันนี้นิยมยังเก็บกล้องและพระบรมฉายาลักษณ์ที่ถ่ายด้วยฝีมือตัวเองไว้เป็นอย่างดี
ผมมีความประทับใจฮะที่ว่า ท่านเสด็จใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดนะฮะ
ใกล้ชิดคือว่าเป็นประลำ ที่ประชาชนนั่ง นั่งเฝ้ารับเสด็จอยู่เนี่ย
ท่านก็เดินผ่านมาให้ความเป็นกันเองและความ ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุด
ย้อนไปวันนั้นอยากจะเข้าไป กราบท่านที่ ที่ฝ่าเท้าเลย แต่ไม่มีโอกาส
ที่ท่านเสด็จมาเนี่ยอยากจะไปแต่ว่าหน้าที่ของเรา
คือต้องย้อนกลับไปถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วก็เดินนำหน้าตลอด
ภาพความประทับใจนี้ยังคงตราตรึงใจชาวสิงห์บุรี
ที่ลานหน้าโรงเรียนค่ายบางระจันและวัดโพเก้าต้น ในบริเวณนี้จะมีคนมากและจากช่วงนั้นเป็นประลำไปตลอด นะครับเป็นประลำ
ตลอดแล้วตรงนี้จะตอนปีหนึ่งเก้าก็จะมีเวทีอยู่ตรงนี้นะครับ
แล้วก็ทั้งทุกพระองค์นะครับ
ก็ได้ลำกับพี่น้องประชาชนที่เป็นลูกเสือชาวบ้าน
ธนงศักดิ์สุขทวีชาวอำเภอค่ายบางรจันทร์
ไม่เคยลืมความประทับใจครั้งนั้น
และยังมีโอกาสได้ร่วมสร้างพระพลาที่ประทับแบบเรียบง่าย
ไปช่วยกันตัดไม้จาก ทั้งหันคาชัยนาทและ ด่านช้างนะครับ
ส่วนจังหวัดไปตัดมามากไม้มาทำปลำ
เขาบอกว่า ในหลวงเสด็จเนี่ยพี่น้องประชาชนทั้งหลาย
ต้องต้องอยู่ในที่ดีเหมือนกันนะครับ
พระองค์ก็มาก็เสด็จไปตามประลำทุกประลำ
หรือเป็นประลำยาวแล้วก็วนไปวนมาทุกประลำ

พระองค์ก็เยี่ยมทุกคนไม่ใช่ว่าเดินผ่านนะครับ
ก้มสอบถามเหมือนอย่างที่เราเคยเห็นในทีวี

พระองค์ก็จะก้มและทุกพระองค์ไม่ใช่พระองค์เดียว

บางพระองค์ก็ถึงก็นั่งอยู่กับคนผู้เฒ่าผู้แก่ก็มีนะครับ
ไม่ได้ว่าอาจจะทำให้สูงเลยนั่งเรียบอยู่กับผู้เฒ่าผู้แก่เช่นเดียวกัน

แต่วีรกรรมชาวบ้านบางระจัน
ยังคงสร้างความภาคภูมิใจให้ลูกหลานตลอดมา
และยิ่งในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงเล็งเห็นความสำคัญ
ด็จพระราชดำเนินเปิดอนุสาวรีย์ก็ยิ่งทำให้วีรกรรมของบรรพบุรุษไทยน่าภาคภูมิใจและน่าจดจำยิ่งขึ้น ยิ่งเป็นความภูมิใจใหญ่เลยเพราะว่า
จริงถ้ามีบุคคลใดบุคคลหนึ่งมาเปิด

เหมือนความภูมิใจของบุคคลในสิงห์บุรีและคนในพื้นที่ก็จะน้อยลงไปด้วย
แต่ถ้าเป็นในหลวงนี่เหมือนพระองค์ให้ก็ให้ความสำคัญ
กับวีรกรรมที่นักรบบ้านระจันได้ต่อสู้กับข้าศึกเมื่อในอดีต
เมื่อก่อนกรุงศรีอยุธยาแตกก็ถือว่าเป็นเกียรติประวัติ
ของบุคคลในสิงห์บุรีและคนพื้นที่ด้วย

ที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินมาเปิดอนุสาวรีย์ในปี หนึ่งเก้า
จังหวัดสิงห์บุรียังคงอนุรักษ์ศาลากลางจังหวัดหลังเก่า
จะเป็นพิพิธภัณฑ์ให้ชนรุ่นหลัง
ศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจและปุ่มหลังของเมือง
ที่สำคัญพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินประทับด้านหน้าสารกลางหลังนี้
เพื่อเยี่ยมราชดรชาวสิงห์บุรีเป็นครั้งแรก
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปี สองพัน

รักษาสภาพอาคารแห่งความทรงจำนี้ไว้
ให้คนรุ่นหลังได้ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณสืบไป